ยังไม่ต้องไปไหนอยู่ที่นครศรีธรรมราชเหมือนเดิม
ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดนะครับบุกจับนิวป่าโล่ง
เขาเป็นใครเขาเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่เลยครับ
แต่เขาสู้คว่างระเบิดใส่ตำรวจครับตำรวจเจ็บไปหลายนายเลยเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจตรวจค้นยาเสพติดในบ้านเช่าไม่มีเลขที่ที่ซอยบางคู
ถนนพัฒนาพัฒนาการคูขวางตำบลท่าวางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
คือเกิดเหตุไม่คาดคิดผู้ต้องหาต่อสู้คว่างระเบิดใส่เจ้าหน้าที่
พันธุ์ตำรวจตรีเกียรติชัยมีสุขสารวัตรสืบสวน
หัวหน้าชุดปรับปรามยาเสพติดสพเมืองนครศรีธรรมราช
ถูกสะเก็ดระเบิดที่แขนลูกน้องอีกสามคนก็ได้รับบาดเจ็บไป
ผู้ก่อเหตุก็คือนายอนุสรเกรดรักหรือนิวป่าโล่งอายุยี่สิบห้าฮะ
เป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บ
สะเก็ดระเบิดที่ศีรษะเลือดอาบอยู่เหมือนกันอยู่ในบ้าน
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปั๊บอายัดตัวปุ๊บเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้ตำรวจสืบทราบว่าบ้านหลังนี้มีการมั่วสุมยาเสพติดกัน
นำกำลังไปตรวจสอบเจอผู้ชายหกเจ็ดคนอยู่ในบ้านฮะ
พอเห็นตำรวจก็แตกฮือกันในนิวนี่คว้าระเบิดไม่ทราบชนิด

ไปดูในบ้านเจออะไรบ้างของกลางมียาบ้าจำนวนนึงครับ
มีดปลายแหลมและอุปกรณ์การเสพยาเสพติดตำรวจก็ยึดไว้เป็นของกลาง
พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลครับผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านก็เปิดเผยบอกว่า
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปดูแล้วนะระเบิดที่นายนิวใช้เนี่ย
เป็นระเบิดแสวงเครื่องประกอบเองมีแรงอัดไม่มากนัก
แล้วเอาตัวน็อตตัวเล็กมาอัดเป็นสะเก็ด
ทำให้ไม่มีผู้ได้รับอันตรายถึงชีวิต
ท่านได้สั่งการให้เร่งติดตามจับกลุ่มเพื่อนร่วมแก๊ง